ไปที่จังหวัดบุรีรำครับคุณผู้ชมครับ หลานชายตกเป็นธาตุยาเสพติด
เมายาจนคลั่งคลั่งแล้วทำยังไงฮะขออภัยนะครับกระชากผม
ยายแท้ออกมา ออกมาเสร็จปั๊บลากยายออกมากระทืบครับ
ยายกระอักเลือดเสียชีวิตอยู่ตรงนี้ฮะ
ตำตันอายุแปดสิบนะครับตอนแรกท่านยังไม่เสียชีวิตนะ
หายใจรวยรินอยู่หน่วยกู้ชีพพยายามนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
ขวางทางคุณยายเสียชีวิตครับ
ตำรวจสภหนองกี่บุกไปชาร์จตัวนายปียนัทหรือว่าพัตเตอร์โอ้โหกำลังคลุ้มคลั่งเลยครับ
เดินวนไปวนมาอยู่หลอนยา ลากยายแท้มากระทืบกลางถนนครับ
ตำรวจควบคุมตัวไปที่สพนกี่ยังสอบสวนอะไรไม่ได้
เพราะอารวาสหนักนะครับต้องรอให้ฤทธิ์ยาหมดก่อน
ผู้สื่อข่าวไปที่บ้านที่เกิดเหตุอีกครั้งนะครับ
ครอบครัวกำลังจัดงานศพให้คุณยายสอบถามพัตเตอร์นะฮะ
พัตเตอร์เพิ่งออกจากสถานบำบัดยามาได้สามวันครับ
ก่อนหน้านี้นะฮะก็เข้าเข้าออกเรือนจำอยู่เพราะคดียาเสพติดนี่แหละ
เมื่อวานจู่ครับไปกระชากผมของยายคำตันนี่แหละ
ท่านนั่งกินข้าวอยู่ที่แคร่ใต้ถุนบ้านลากยายออกมากลางถนน
แล้วก็ทำอย่างที่ผมบอกไปถึงขั้นท่านกระโหลกร้าวเลย
ตาจันสามีของคุณยายนะครับพยายามจะเข้าไปห้าม
อย่าทำพัตเตอร์อย่าทำอย่าทำยายแต่ยายนิ่งไปแล้วครับ
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านวิ่งเข้าช่วยแต่ก็ถูกทำร้ายจนต้องถอยออกมาครับ
จันเล่าทั้งน้ำตาบอกว่าหลานคนนี้เลี้ยงมันแต่อ้อนแต่ออก
รักเหมือนลูกไม่อยากจะเชื่อเลยว่าทำได้ขนาดนี้
ลองฟังเสียงคุณตาหน่อยฮะ ผู้ช่วยมาผมเห็นมันถีบแม่เลยโอ้ยเสียใจหลาย ถ้านี่ว่าถีบหัวถีบคอถีบอย่างนี้โอ้ย จังเห็นยังไงไปหาหมอก็บ่ได้แม่นบ่ไปเฮ็ดก็บ่ได้มันก็สิฆ่าผมอีก คันนั้นคันผมมา
ศพสามมันผู้ผู้ช่วยผู้ช่วยมันมาท่านมันมันไอ้นั่นมันเร็วมันมันแลนเร็วมันว่าผู้ช่วย
คนหนุ่มผมไปไม่ได้แล้วมันก็ติด
ใส่บาทเดียวก็ที่ล้มเหมือนตัวไม่หมดหรอกโอ้ยตายแล้วเนี่ย